วัยรุ่นประกาศศักดาครับที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
แม่ชาวบ้านก็บอกว่าตำรวจมาเอาไปทีเถอะ

มาเป็นขบวนดอมนับได้กี่คัน

มาทั้งหมดชาวบ้านบอกเป็นสิบคันเว้ย

นี่คือหมู่บ้านตาปุ่มนะครับ
ตะบนตระเปียงเตีย
อยู่ลำดวนครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
เมื่อช่วงสามทุ่มของยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
ไอ้พวกนี้ก็นะครับแว้นไปรอบหมู่บ้านก่อน

จากนั้นมันห้าวเต็มที่ขนองเต็มที่มันปลาระเบิดครับคุณผู้ชม
ปลาระเบิดเนี่ยครับไม่ได้ปลาหมู่บ้านเดียวนะ

เดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ตศักดานี่คือศักดาค้าไม้หรือไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทุบตึกด้วย นะครับ เออ
แต่อยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าพวกกูนี่แหละห้าวเหลือเกิน

หมู่บ้านใกล้นั้นโดนหมดครับคุณผู้ชมฮะ
บ้านไทยเจริญนะครับบ้านหนองคูบ้านตาปุ่ม

นำคลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน

เพราะว่าแก๊งวัยรุ่นเนี่ยนะครับมาก่อกวนกลางดึก
อาวุธก็ครบมือแล้วมีระเบิดประปาด้วยนะ

เขามีหญิงชะลาท่านนอนป่วยนี่ครับ
รู้ไหมได้ยินเสียงระเบิดตกใจช็อกเกือบตายครับคุณผู้ชม

นะครับยังไงดูแลท่านหน่อยท่านเสียขวัญแหละ

ชาวบ้านฟ้องบอกว่าต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
เพราะวัยรุ่นแก๊งนี้นะครับมาทำแบบนี้ตลอดเลย
เรียกร้องให้ตำรวจจับตัววัยรุ่นแก๊งนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
โดยเฉพาะไอ้คนที่มันปลาระเบิดนะครับ
ที่ก่อเหตุเสี่ยงต่ออันตรายของชาวบ้านแล้วไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยแบบนี้

เพราะวัยรุ่นนี้ผมก็ว่ามันอยู่ในสามหมู่บ้านนั่นแหละ ใช่

ประกาศ ศักดา เออประกาศศักดา เออ โอ้แหม เออประกาศศักดา แม่เล่นข่าวแรกเลย ครับ